ทีมข่าวของเราเข้าไปดูในเพจของมูลนิธิสืบนาคสะเทียนนะคะ
อย่างตรงไปตรงมาความภูมิใจของการปฏิบัติหน้าที่
มันอยู่ที่การปฏิบัติหน้าที่นี่แหละ
ตรงไปตรงมาแล้วก็เกิดประโยชน์กับส่วนรวม

เมื่อคุณปฏิบัติหน้าที่ที่ดี
ก็ย่อมมีคนสนับสนุนคุณเยอะนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าภาระหน้าที่ที่สำคัญ
ของเจ้าหน้าที่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านะ
ก็คือต้องช่วยกันป้องกัน
ผู้ใหญ่เองมันช่วยได้จริงนะ
ช่วยได้ด้วยการไม่เปิดช่อง
ไม่เปิดช่องให้คนเหล่านี้เข้าไปทำผิดกฎหมายได้

มันก็ไม่มีใครที่จะแทรกซึมเข้าไปแอบเข้าไป
เป็นเนี่ยขอให้ดูแลให้เข้าไปหน่อยอย่างนี้

อย่าไปคิดว่าทุกคนทุกกลุ่ม

โดยเฉพาะคนใหญ่คนโตเขาคงไม่เข้ามาทำลายอะไรหรอก